เมื่อวานนี้ที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เมื่อมีสาวใหญ่นะคะใช้น้ำมันราดตัว

บอกว่ามาร้องเรียนเรื่องของบ่อนการพนันหลายครั้งแล้ว

แต่ก็ไม่เห็นมีใครเข้าไปแก้ปัญหาเลย
เธอก็เลยทนไม่ไหวอยากจะจุดไฟเผาตัวเองนะคะ
จนทำให้เจ้าหน้าที่เอ่ยสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลเอ่ย
ก็ไปพยายามพูดจาบอกว่าให้ใจเย็นใจเย็นแต่สุดท้าย
เจ้าหน้าที่ก็ไปรวบตัวแล้วก็ชาร์จตัวเอาไว้ได้ค่ะคุณผู้ชม
นี่คือนางสาวจรินกฐินอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ไปที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะฝั่งถนนพิศนุโลก
ช่วงเย็นๆประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้
น้ำมันราดตัวเลยค่ะแล้วก็ในมือของเธอเนี่ยถือไฟแช็กอยู่
เตรียมจะจุดไฟเผาใช่ค่ะถือไฟแชคกำไฟแชคอยู่แน่นเลย
แล้วก็ตัดเพาะบอกว่าไปร้องเรียนให้ปิดบ่อนการพนัน
บริเวณถนนบรมราชชนนีซอยเก้าแล้วก็แถวแถวเทเวศ
เนื่องจากว่าลูกชายของเธอติดการพนันจนต้องเอาที่ดินไปจำนอง

จนสุดท้ายเนี่ยค่ะภาพเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าหน้าที่ไปชาร์จตัวเธอเอาไว้ได้

เธอที่ถือไฟแชคเริ่มอ่อนแรงตกลงเนี่ยวิ่งเข้าไปชาร์จจับเลย
คือมีภาพของสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาลไปพูดคุยด้วยนะ

สื่อไปคุยไปเกลี้ยกล่อมพยายามจะเจรจาพูดคุยให้เธอใจเย็น
แต่ไม่เป็นผลไงสุดท้ายก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยชาร์จตัว
นางสาวจรินบอกว่าเรื่องของบ่อนการพนันเนี่ยเป็นปัญหา
เรียกร้องก็ไม่เห็นมีใครช่วยตำรวจไม่สนใจ
แล้วก็เธอแอบบอกด้วยว่าบ่อนเนี่ยเป็นบ่อนของทหารเป็นบ่อนของตำรวจหรือเปล่า

เห็นกันเลยแหละว่าพยายามจริง
เนี่ยค่ะพยายามจะดึงมือเธอที่กำไฟแช็กอยู่
แล้วก็นำตัวเธอไปทำเรื่องร้องเรียนนะคะที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนางสาวจรินกันหน่อย
ปิดที่ไหนเมื่อคืนเขายังนั่งเล่นกันอยู่เลย ก็ ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้ว เมื่อคืนก็ยังเข้าไปเล่นกันอยู่เลย แล้วปิดปิดปิดปิดได้ยังไง คือไปห้าม ใจเย็น ๆไม่ แล้วลูกชาย ป้าเขา เขาเดี๋ยวให้เจ้า หน้าที่ เขาไป ห้ามใช่ไหม

ติดต่อเลยนะดังที่ขนาดนี้อะ บอกว่าปิด

เลย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเดี๋ยวรอ อย่าอย่าอย่าพี่พี่พี่ขอร้องขอร้องถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยไปก่อน อย่าถอยไหม เขียนทำไมไม่มีประโยชน์
ขึ้นมา เออ

หยุดแล้วหยุดหยุดหยุดพอครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยใจเย็นคุยไปคุย

คนที่เข้าไปชาร์จตัวก็บอกเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ

ก็นำตัวไปทำเรื่องร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ระหว่างการเจรจาพูดคุยเนี่ยกว่าจะชาร์จตัวได้ครึ่งชั่วโมงเลยนะคุณรัชพร
แล้วก็มีเสียงคนที่พยายามมาเจรจาเป็นนักข่าวดิฉันสนิทพี่เข็ม

รุ่งฟ้าช่องสาม ดิฉันเป็นผู้สื่อข่าวสายการเมืองมาก่อนไงก็สนิทกันเนี่ย ค่ะ

นะ ช่วย คุย เออช่วยคุยช่วยคุยช่วยเจรจาให้เธอใจเย็น คือส่วนใหญ่เวลา เกิด เหตุการณ์แบบนี้ผู้สื่อข่าว เองก็ต้องก็ต้องเข้าไปช่วยเหมือนกันอะเนาะ

แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้มีแต่ค่ะเพราะว่าข้อมูลจากทางตำรวจตรวจสอบเพราะว่านางสาวจรินจริงๆแล้วมีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง

แล้วก็อาศัยอยู่บริเวณสนามหลวงมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ มีประวัติการพนันด้วยที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามนะคะ